คลิปมาในโซเชียลเนี่ยเขามีการแชร์คลิปคลิปนี้กันเยอะมากเลย
เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะเห็นกันแล้ว

เขาบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดผี
ติดวิญญาณติดผี
ใช่อันที่มันเหมือนแบบกระโดดดึ้งนั่นป่ะ
นั่นแหละเขาว่ากันว่าเป็นผีกองก้อย

แต่ว่าผีกองกอยบางคนไม่รู้ว่ารักษณะรูปร่างเป็นยังไง
แล้วคลิปที่เห็นเนี่ยมันเหมือนผีกองกอยยังไง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ

ใช่ ค่ะ ทำไม อะแป๊บหนึ่งฟังเล่าก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุณเห็นเหมือนกันทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวขอ อนุญาตไปเข้าห้องน้ำ แป๊บนะ
เห็น วงกลมแดงๆเอาไว้ด้วยเนี่ย ดิฉันไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหม
เป็นผู้หญิงหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ
ผมดำยาวเลยนะอยู่ในชุดเหมือนชุดสีขาว
แล้วก็กระโดดเย้งอยู่แถวพงหญ้า
คือชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เขาก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นอยู่ว่า
มันคืออะไรอะคุณเป็นคนไหมหรือเป็นผี
เอาแล้วที่ให้ดูนี่คือ อันนี้บางคนเขาว่ากันว่าเป็นผีกองกอย
อันนี้คือลักษณะของผีกองกอยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้นะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืน
แล้วก็จับภาพได้แถวป่ารกทึบเลย
สิ่งที่คนสนใจก็คือผีกองกอยเนี่ยมันจะกระโดดขาเดียว

คือข้อมูลจากวิกิพีเดียเขาบอกว่าผีกองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง
รูปร่างเนี่ยไม่ได้ปรากฏชัด มีลักษณะแบบมีตามีขาข้างเดียวสิ
แล้วเวลากระโดดไปเนี่ยมันจะมีเสียงร้องด้วย ยังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าบางที่เนี่ยเขาบอกว่าปากจะลักษณะเหมือนแมลงวันเป็น
เหมือนแมลงวันยื่นออกมา เอาไว้ดูดอะไร

เชื่อว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายกับลิงข้าง
บางทีบางคนเขาเรียกกันว่า
ผีโป่งหรือว่าผีโป่งข้าง
ที่ปากเป็นแบบยืดออกมาเนี่ย

จะออกหากินดูดเลือดตอนกลางคืน
แล้วก็จะออกมาดูดเลือดที่ไหนรู้ไหม

ของนักท่องเที่ยวที่มาเดินป่า
อันนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกองกอยนะคุณผู้ชม

ว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่ถูกแชร์
แล้วก็คนดูยอดวิวสามล้านวิวแบบนี้นะ
มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทย

เขาก็นำเสนอเรื่องประหลาดแบบนี้ตลอดเลย

แล้วก็มีข้อความที่แปลเป็นไทยสรุปได้ว่า ว่า
และสุดท้ายวันนี้ฉันมีคลิปวิดีโอที่น่าขนลุกมาก และฉันไม่ทราบว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นโพสต์กันนั้นมันคืออะไร อา อื
แต่ใครบางคนที่โพสต์เรื่องนี้ว่ามีเรื่องแปลกที่ถ่ายติดในกล้องเนี่ย
ฉันยินดีที่จะปล่อยให้ผู้คนได้ดู
เพราะว่าใครที่ขับรถกลางคืน
ก็อาจจะเห็นสิ่งที่ดูแล้วไม่เหมือนคน

แล้วแต่สิ่งที่เห็นแล้วสิ่งที่เห็นคุณเห็นไหมว่าขา
ลักษณะของขาเนี่ยมันไม่รู้ว่ามีสองขา

เพราะภาพในคลิปวิดีโอมันก็ไม่ได้ชัดถูกไหม
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีลักษณะเหมือนสัตว์เขาบอกแบบนี้นะ
ที่ฉันสามารถแยกแยะออกได้ว่า
จากวีดีโอเนี่ยเป็นสัตว์หรือไม่ใช่สัตว์
คือไม่มีใครสามารถแยกได้
สรุปให้ฟังคร่าวประมาณนี้ว่า

หรือเป็นผีกองกอยอย่างที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันจริง
เอาเป็นว่ายืนยันไม่ได้หรอกว่ามันคือตัวอะไร ไม่ได้

ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้เนี่ย
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจริง
หรือว่ามีใครจัดทำขึ้นด้วยหรือเปล่า
สรุปคือยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นสิ่งที่

แล้วยอดวิวเนี่ยคนก็ดูก็แชร์กันไป

ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ดิฉันอยู่อีสานใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องตำนานเรื่องความเชื่อเรื่องลี้ลับอย่าง ใช่